คุณผู้ชมดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะนี่เป็นเหตุเศร้าเป็นเหตุสลดอีกเหมือนกัน
ทะเลาะกับภรรยาก็พยายามจะไปง้อทีนี้สถานที่ที่ไปง้อขอคืนดีคือ
งานศพพ่อของภรรยาก็คือพ่อตาตัวเองนั่นแหละ
ง้อแล้วง้อไม่สำเร็จง้อไม่สำเร็จไม่พอทะเลาะกันรุนแรง
ทะเลาะรุนแรงไม่พอตำรวจบ้านมาห้ามปุ๊บ
ยิงตำรวจตายแล้วก็ยิงภรรยาตัวเองเข้าท้ายทอยบาดเจ็บสาหัสไปอีก
กลางงานศพพ่อตาค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในบริเวณบ้านพักตำบลกระสังอำเภอสตึกในจังหวัดบุรีรำนะคะ
เป็นสถานที่จัดงานศพนายแสนชื่นรำเจ้าของบ้าน
แต่กลางงานศพค่ะช่วงเย็นเมื่อวานนี้
นายทิพงศ์วิเศษวัยยี่สิบเก้าปีอดีตลูกเขยมาก่อเหตุ
ใช้ปืนลูกซองยิงนายทองแดงอ่อนทาวัยหกสิบห้าปีตำรวจบ้านจนเสียชีวิต
ยิงนางจันบัวชื่นรำวัยสามสิบสี่ปีอดีตภรรยาบาดเจ็บสาหัส
ซึ่งตอนนี้นางจันบัวถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสตึกไปแล้วนะคะ
นายทิพงศ์เองเนี่ยถูกชาวบ้านล้อมจับแล้วก็รุมประชาธรรมจนสะบักสะบอมเลยอะค่ะ
ตำรวจควบคุมตัวนายทิพงศ์ไปสอบปากคำ
รับสารภาพบอกว่าที่ทำไปเพราะว่าโกรธแค้น
ก็มาตามง้อขอคืนดีกับเมียหลังเลิกรากันไปสองปี
แต่คุยกันไม่รู้เรื่องจนทะเลาะกันรุนแรง
แล้วอยู่อยู่นายทองแดงที่เป็นตำรวจบ้านเนี่ย
แวะมาดูความปลอดภัยในงานศพ
ทะเลาะกับภรรยาก็เข้ามาห้าม

เดินไปหยิบปืนหวังจะมายิงภรรยาตัวเองเนี่ยแหละ
แต่ว่านางจันบัวอดีตภรรยาเนี่ยวิ่งหนี
แต่ก็โดนยิงนะยิงเข้าไทยทอยจนล้มลง
แล้วเขาก็ยิงนายทองแดงจนตายอีก
เพราะแค้นที่หลานชายนายทองแดงนี่แหละ
ไปมีความสัมพันธ์กับนางจันบัวอดีตภรรยาของเขาค่ะ